สำหรับสถานการณ์ขณะนี้ที่มีทั้งพายุฤดูร้อน มีทั้งพายุลูกเห็บ
ท่านนายกบอกว่าเป็นห่วงเด็กเป็นห่วงคนชรา
ก็อยากจะให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยหาที่หลบภัยให้ดีนะคะ
แล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็แนะนำว่าพื้นที่ไหนที่มีฝนตกลงมาเยอะ
ให้เก็บกักน้ำเอาไว้ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภค
และเก็บไว้ใช้สำหรับภาคการเกษตรด้วยค่ะ
ทีนี้เรามาดูปริมาณน้ำนะคะที่ยังเหลือใช้กันได้ในลุ่มน้ำเจ้าพระยา
เหลืออยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
ซึ่งปริมาณน้ำฝนที่คาดว่าจะตกในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้
น่าจะมีมากกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
พลเอกชัดชัยสาริกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ระบุว่าจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา
ประเมินว่าฝนจะเริ่มตกช่วงสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคม
คาดว่าปริมาณน้ำฝนปีนี้จะมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
ทำให้น้ำในอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยอมรับนะคะ
ว่าปัญหาวิกฤตภัยแรงที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่ง
มาจากการบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาด
จึงนำมาเป็นประสบการณ์ในการบริหารจัดการน้ำในปีต่อไป
ให้มีความรอบครอบมากยิ่งขึ้น
สำหรับสถานการณ์น้ำณวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้
มีการคาดการณ์กันว่าลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะมีน้ำใช้การได้ทั้งหมด

กรมชลประธานได้ทำแผนจัดสรรน้ำค่ะ

วมทั้งหมดระบายไม่เกินวันละ สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ ขณะที่ความคืบหน้า แปด มาตรการแก้ปัญหาภัยแล้ง
ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้ผู้ตรวจราชการ สิบเอ็ด คน
กระจายลงพื้นที่เสี่ยง สี่สิบ จังหวัด